เมื่อครั้งนำอีนางวิ่งเว้าละจำได้ไหมเรากระทุ่งหัวทะเลให้พี่คนวิ่งให้อีนางคนส่งพอถึงสายโท ก็ติดลม ทุ่มเท พี่ สาว น้อง ชัก พี่ชัก น้อง สาว ช่วงนี้ลมดีจริงๆโอ้โห ท้องฟ้า ปลอด โปร่ง อากาศเย็น สบาย แห
คุณ อยู่บ้านไหมล่ะ ถ้าจะเพลินขนาดเนี้ย ละลันตาไปหมด ครับคุณ เราต้องมาเสพสุนทรียภาพ
เอาอย่าปล่อยเชือกดิปล่อยเชือกทำไม อ่า ลอยแล้ว
ว่าวจะพัดมาช่วงเดือนประมาณกันยาไปถึงพฤศจิกา

คือเป็นช่วงที่มีการ เขาเรียกว่าอะไรปลูกข้าวนะครับ
เป็นช่วงที่ข้าวเบาออกรวงพอดี

ก็การมาของลมว่าวเนี่ยนะครับก็เป็นสัญญาณว่าอากาศหนาวลมเย็นกำลังเข้ามา
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากวันลอยกระทงเป็นต้นไป
จากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าลมนี้จะแรงมากยิ่งขึ้น
โดยลมนี้เนี่ยนะครับจะผ่านอีสานตอนล่างแล้วก็ผ่านภาคตะวันออกมาภาคกลางแบบนี้
ใครอยู่แถบดังกล่าวเนี่ยจะจุดฟืนจุดไฟก็ต้องระวังหน่อย
เพราะว่าลมเนี่ยแรงนะครับอากาศเนี่ยก็เป็นอากาศแห้งนะครับ
ดังนั้นการลุกไหม้เกิดขึ้นได้ง่าย
ลมแรงก็ทำให้การที่มีไฟจุดติดที่ไหนก็ตามแต่
สามารถจะลุกลามได้อย่างรวดเร็วก็ต้องระวังกันหน่อย

ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศลอยกระทงส่วนเอส
จะตกหรือเปล่า จะหนาวหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสภาพอากาศช่วงวันลอยกระทงเป็นอย่างไร
อากาศหนาวลมเย็นที่คนกรุงรอคอยนั้นจะได้มีโอกาสได้สัมผัสมากน้อยแค่ไหน
คุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ฝนในช่วงที่ผ่านมา
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่ไปออกันอยู่ในบริเวณพื้นที่ตอนล่าง

พายุลูกแรกเป็นพายุลูกที่ตอนนี้สลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
แล้วก็ไปอยู่ในแถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
หลังจากนี้ก็จะออกจากบริเวณพื้นที่ภาคใต้ข้ามลงสู่บริเวณฝั่งอันดามัน

อีกหนึ่งลูกที่กำลังจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ
จะสังเกตว่าการมาของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับมาซ้ำรอยเดิมกับพายุลูกที่แล้วนะครับ
แต่ว่าจะไม่เคลื่อนที่ผ่านเข้ามายังพื้นที่เขตเมืองไทยของเรานะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงที่มีอากาศหนาวลมเย็นเนี่ยนะครับแผ่ลงมาพอดีนะครับ
ที่อากาศแห้งมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นกำแพงสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
กันไม่ให้พายุเข้ามาได้
ดังนั้นอุ่นใจได้อากาศหนาวลมเย็นที่เราตั้งตารอได้เจอกันแน่นอน
แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับจากการตรวจสอบพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่ต้องระวังกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัวของพายุเคลื่อนผ่านพอดีวันนี้นะครับ
สังเกตว่ามีหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่ฝนตกแล้วก็ตกหนักด้วยนะครับ

จุดที่ต้องระวังในเช้าวันนี้ก็ประกอบไปด้วย
จังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูล
ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ทะเลอ่าวไทยด้วย
ใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
ทั้งสองฝั่งเลยนะครับในวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
หลังจากวันนี้เป็นต้นไปสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ
นี่คือกระแสลมตอนนี้นะครับก็จะพบว่ากระแสลมหลักที่มาหล่อเลี้ยงเนี่ยนะครับ
เป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ส่วนแถวฟิลิปปินส์ก็เริ่มมีการก่อตัวของพายุเกิดขึ้นอีกหนึ่งลูก
อย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหลังจากนี้สภาพอากาศการเปลี่ยนแปลงนั้นจะส่งผลต่อเมืองไทย
ส่งผลต่อความหนาวเย็นมากน้อยแค่ไหนนะครับคุณผู้ชม
สีม่วงคืออากาศเย็นนะครับส่วนสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นคืออากาศร้อนคือพายุนะครับ
ทันทีที่พายุมีการค่อยเคลื่อนตัวออกจากฟิลิปปินส์
มุ่งหน้ามายังประเทศเวียดนามครับ
สีม่วงวันนี้เนี่ยนะครับอ่อนกำลังไปนิดหน่อยนะครับ
วันนี้อากาศจะอุ่นขึ้นเล็กน้อยบางพื้นที่มีหมอกเกิดขึ้น
แต่ว่าวันพรุ่งนี้ครับวันลอยกระทงอีกหนึ่งระลอกจะแผ่ลงมาแล้วก็เป็นกำลังแรงละทีเดียวนะครับ
แผ่มาพร้อมกับการเคลื่อนที่ของพายุก็คือจุดสีส้มแดงนี่นะครับมาชนกันพอดี
ดังนั้นเนี่ยนะครับบางพื้นที่อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ก่อนที่อากาศจะเย็นลงนะครับ
ภาพเมื่อสักครู่นี้จะสังเกตว่าวันนี้เนี่ยนะครับอากาศหลายพื้นที่อุ่นขึ้นนะครับ
ององศาเซลเซียตแต่ว่าวันลอยกระทงเป็นสีฟ้าปรากฏเต็มพื้นที่เลยนะครับ
ก็คืออากาศเย็นลงแล้วก็จะเย็นลงต่อเนื่องไปเรื่อยนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนถึงตอนกลาง
ส่วนนี้เป็นกระแสลมนะครับที่มีการพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าจะมีความแรงเป็นพิเศษในช่วงหลังวันลอยกระทงเป็นต้นไป

นี่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะลอยหลุดไปไหนหรือเปล่า
ไม่รู้เนี่ยไหนดูซิเนี่ยโอ้โห